ทนสุดแล้วแล้วก็สุดจะทนแล้วด้วยนะคะ

ทีนี้เธอแฮชแท็กด้วยบอกว่าคนที่แล

ประชาชนเป็นคนแพ้แล้วดูแลตัวเองไม่ได้นะคะ

เล่าให้ฟังค่ะคือผู้หญิงคนนี้

นี่คุณผู้ชมอ่านเองเลยนะให้ฉันเล่าสรุป
แล้วปรากฏว่าเพื่อนบ้านเล่นยา

ของเธอแล้วถึงขั้น

คว่างปลารถแล้วร้ายกว่านั้นคือเข้าไปทำร้ายร่างกายคนในบ้าน
บ้านของเธอมีลูกเล็กสามคนคนหนึ่งสิบสอง เก้าขวบแล้วก็สามขวบ
มีลูกน้องด้วยเนี่ยเขาเอาภาพนี้มาโพสต์แล้วก็ บอกว่าไม่ทนแล้วนะคะ
ช่วยหน่อยชาวเน็ตช่วยแชร์เรื่องนี้หน่อยค่ะ
เพราะอะไรเพราะว่าหลังจากที่เกิดเหตุเนี่ย
เธอเอาเรื่องราวที่เกิดขึ้นไปแจ้งความกับตำรวจในท้องที่ที่รับผิดชอบ
ก็คือตำรวจท้องที่ประกาศชัดอีกครั้งหนึ่ง
แต่ก็ไม่เป็นผลแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งแล้วก็ไม่เป็นผลค่ะ
สุดท้ายเธอบอกว่าในเมื่อเขาเป็นราศดร
ผู้พิทักษ์สันติของราศดรก็คือตำรวจเนี่ยไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะคะ
ช่วยเขาไม่ได้เขาเป็นคนแพ้เขาก็ต้องดูแลตัวเองนะคะ
ทีนี้เรื่องราวที่เกิดขึ้นแหม่มันเป็นความทุกข์ร้อนของประชาชน
เมื่อตำรวจในท้องที่ช่วยไม่ได้เราในฐานะสื่อมวลชนถือเป็นกระบอกเสียงนะคะช่วย
กันค่ะคุณผู้ชมพยายามโทรติดต่อไปที่สนโคครามนะปรากฏว่าตำรวจตอบว่าไงคุณ
บอกว่าตอนนี้ ยังไม่สามารถให้ข้อมูลอะไรได้เบื้องต้น เรื่องที่เกิดขึ้นนะคะ
ไม่เป็นความจริงแน่นอนที่บอกว่าตำรวจนิ่งดูดายไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะคะ
เรื่องนี้เดี๋ยวรอให้ผู้บังคับบัญชาเป็นคนชี้แจงเอาล่ะคุณผู้ชมค่ะ
เดี๋ยวเราตามให้นะคะว่าสุดท้ายแล้วตำรวจสนโคกคลามเนี่ยได้มีการจัดการกับปัญหาเรื่องที่เกิดขึ้นหรือเปล่า
ถือว่าเป็นความเดือดร้อนของประชาชนค่ะ